หลังในคำทำนายของหมอดูทั้งหลาย

อย่างหมอช้างนี่กำหนดแล้วถ้าดาวนี้มา
ดาวนั้นมาโควิดจะละลอกหนึ่งธันวา
แล้วเดี๋ยวจะกลับมามันจะทำเป็นฟาร์มไปแป๊บนึง

แต่อีกหนึ่งคนที่ตอนนี้เมื่อวานมีคนพูดถึงกันคือ
ขนวสุวสุวัสดิ์
โหนวสุวสุวัสดิ์เนี่ย
เมื่อวานนี้ในทวิตเตอร์มีคนแชร์เรื่องราวของเขามากมายเลยฮะ
เขาได้ทำนายว่าครึ่งปีหลังว่าการเมือง
จะมีแต่ปัญหาการทำงาน ที่ไม่เป็นเอกภาพของคณะรัฐมนตรีกับหน่วยงานราชการ
ส่งผลกระทบต่อภาคประชาชน
ครับ แล้วก็ธุรกิจที่รู้สึกสับสนกับการประกาศนโยบายที่กลับไปกลับมา

สับสนกับนโยบายที่กลับไปกลับมาโดยเฉพาะในช่วงกันยายนถึงตุลาคม
ส่งผลทำให้ช่วงปลายปีสถานะของรัฐบาลไม่ค่อยมั่นคงนัก
อาจจะไม่ได้รับการสนับสนุนเหมือนเก่า
รวมถึงการแตกคอกันในพักร่วมรัฐบาล

หนึ่งทั้งเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูลนโยบายต่าง
ซึ่งในช่วงพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์หกห้ามีโอกาสสูง
ที่จะมีการประกาศยุบสภา
หรืออาจจะเกิดการรัฐประหารยึดอำนาจจากกองทัพ

นี่คือสิ่งที่เขาบอกการเมืองว่าจะเป็นยังไงต่อไป
มันก็เริ่มมีแววออกมาว่า
อันนี้เขาดูไว้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว

ขณะเดียวกันก็บอกว่าให้จับตามอง

ให้จับตามอง ยี่สิบแปด กันยายนเป็นต้นไป
มันจะมีดาวยกดาวย้ายเนี่ยเกี่ยวกับลาหูลาเหออะไรเนี่ยครับ
ซึ่งหมอลักษณ์ก็พูดอันนี้หมอลักษณ์ก็พูด
ทุกคนหมอดูในทั่วโลกถ้าดูดวงไปจะพูดว่า
กันยายนนี้จะเป็นวันเปลี่ยน
อย่างเช่นเขาบอกว่าราศีกุมราศีอะไรจะดีขึ้น
แต่ทุกราศีทุกคนทุกทั้งสิบสองราศี
ทั้งดวงประเทศไทยจะเปลี่ยนยี่สิบแปดกันยายน
ถ้าจำไม่ผิดนะฮะยี่สิบแปดกันยายนแน่นอน
ปรากฏว่าเขาพูดเลยฮะ
คุณวสุอาจารย์วสุก็พูดเลยว่าตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไป ครับ
ดวงราหูดาวราหูล้วงทรัพย์ในมุมของการเงินของดวงเมือง
แล้วก็ดูดาวพฤหัสโคจรเป็นนิดรัฐบาลอาจจะเริ่มมีการกู้
กู้เหรอฮะกู้อีกแล้วนะฮะ มีการเริ่มการกู้เงินก้อนใหญ่อีกรอบ ครับ
ซึ่งครั้งนี้น่าจะเป็นการกู้เงินก้อนใหญ่จากต่างประเทศ
ที่จะทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นหนี้ก้อนโตอันนี้หมอดูเขาบอกอย่างนั้น
ปรากฏว่าถ้าสมมุติเนี่ยรัฐบาลไปกู้เงินก้อนใหญ่อันนี้มาปุ๊บ อืม
ก็จะเป็นการกู้เงินก้อนใหญ่แล้วก็จะทำให้สูญเสียอำนาจ
ในการบริหารจัดการนโยบายด้านการคลังเหมือนกับในช่วงปี สองพัน
คืออะไร ฟองสบู่แตก ต้มยำกุ้งใช่ไหมฮะ ฟองสบู่แตกไงครับ
จำได้ใช่ไหมฮะสี่ศูนย์สี่หนึ่งถูกซึ่งอาจจะทำให้ช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคม
รัฐบาลมีมาตรการเตรียมหรือนโยบายที่ส่งผลกระทบต่อภาคธนาคาร
เพราะฉะนั้นเขาบอกว่ากันยายนคุณจับตามองว่ามีการกู้เงินหรือเปล่า
อันนี้เขาทำนายไว้ก่อนนะฮะอันนี้เป็นแค่คำทำนายปวดใช้
เดี๋ยวไม่ใช่กลายเป็นมดดำพูด
ใกล้หน้าฉันบนหัวฉันเลยก็ได้

ลองเลื่อนไว้บนหัวมดดำเลย นั่น
เอาขึ้นไว้บนนี้ไม่เอาขึ้นมา วันนี้
ไม่ได้ เออที่อื่นจะได้ตัดออกไปใช้ไม่ได้

เอาขึ้นมาบนนี้เอาบนหน้าผากกว้างเนี่ย

เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการกู้งงกู้เงินเนี่ย
สังคมคดีความขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ย
การฟ้องร้องทวงหนี้ตระกูลดัง
แล้วก็การช่อกงจากการลงทุนของบุคคลที่มีชื่อเสียงในสังคม

ยังจะมีการระบาดอย่างต่อเนื่องไปจนถึงปลายเดือนตุลาคม
ทุกคนพูดอย่างนี้หมดเลยแม้กระทั่งหมอดูอินเดีย
ตัวเลขผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตจะเริ่มลดลงบ้าง
เมื่อเทียบกับช่วงกลางปีนะครับ
อย่างไรก็แล้วแต่จำนวนผู้ติดเชื้อยังคงมีตัวเลขต่อไปจนถึงต้นปีหกห้า

ซึ่งช่วงต้นปีหกห้าในเดือนมกราคมกุมภาพันธ์
ก็เสี่ยงที่จะมีการระบาดของโควิดอีกรอบหนึ่งฮะ

โอ้โห ตอนนั้นก็เป็นช่วงฤดูหนาวมันก็จะมีความเปลี่ยน
ของทางต่างประเทศเองเขาชัดเจนว่าเขามีการเตรียมความพร้อม

พอปลายปีเขาเข้าฤดูหนาวเนี่ยปกติมันจะมีทั้งไข้หวัดใหญ่
ที่มาพร้อมกับฤดูหนาวของเขาอยู่แล้ว
ถึงบอกว่าเขาถึงมีการเตรียมความพร้อมเรื่องของการกระตุ้น วัคซีนเข็มต่อไป
ที่เป็นการเสริมภูมิคุ้มกันเขาเตรียมกันหมด
ในขณะที่อุบัติเหตุอุบัติภัยดวงเมืองยังมีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุ
ที่จะทำให้ไฟไหม้โรงงานโรงแรม

ห้างสรรพสินค้าอาคารสำนักงานที่เป็นตึกสูงรวมถึง
อาจจะมีการระเบิดขนาดใหญ่ของน้ำมันแก๊ส
หรือวัตถุไวไฟนี่ไงอันนี้คนไปพูดที่ภายใน
แล้วมีการถล่มของไซส์งานก่อสร้างขนาดใหญ่
การเคลื่อนย้ายวัสดุหรือก่อสร้างพวกคอนกรีต
โครงสร้างเหล็กขนาดใหญ่ที่จะทำให้มีคนเสียชีวิต
แต่อันนี้ไม่ตรงเพราะเราเสียชีวิตไม่ได้เยอะขนาดนั้นผมถูกต้อง
จะทำให้คนเสียชีวิตหลายลายในช่วงกรกฎาคมถึงกันยายน

ครับผมนะฮะท่านได้กล่าวไว้นะครับไม่ใช่มดดำกล่าวนะฮะ
ขึ้นไว้นะนะหนูต้องขึ้นนะ
เดี๋ยวมดดำพูดมดดำพูดกลัวเดี๋ยวนะ

ต้องขึ้นอย่างนี้ ใช่ไปทำซ้ำไม่ได้
ใช่ว่าฉันแบบอ่านมาจากหมอดูนี่ถูกต้องถูกต้องขึ้นอย่างนี้

คนดูแยกมาออกนะว่าอันไหนคิ้วอันไหนตัวสือ
ต้องขึ้นอย่างนี้ถูกต้องขึ้นพาดเลยหนู

ติใหม่ในการนำเสนอข่าวขึ้นมาบนหน้าเลย
ต้องขึ้นบนหน้าเลยเดี๋ยวอู้มดดำพูดมดดำพูดกลัว